ยังอยู่อีกหนึ่งเหตุการณ์อุบัติเหตุและเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกัน
คือรถบรรทุกน้ำแข็งคุณผู้ชมขับมายางระเบิด
ที่ผ่านมานี่เองครับตำรวจสพประโคนชัยพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุการณ์
รถบรรทุกน้ำแข็งไปชนท้ายรถทัวร์และตกข้างทางทั้งสองคันนะ
บนถนนสายโชคชัยเดชอุดมขาเข้าอำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
และที่มันเศร้าคือมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถ
กู้ภัยต้องนำร่างออกมาอย่างทุลักทุเลเพราะว่าต้องใช้เครื่องตัดถ่างออกมา
นะฮะเพราะลำตัวเขาติดอยู่คัสซีรถมันหนีบอยู่คุณผู้ชม
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับนำร่างออกมาได้
นักงานบริการบนรถทัวร์ก็คือบัสโฮสเตจ
เป็นรถทัวร์ของนครชายแอร์ สายกรุงเทพศรีสะเกษ
ย้ำแบบนี้ว่ารถทัวร์เขาไม่ได้ประมาทนะคุณผู้ชม
เขามาดีดีแต่ว่ารถบรรทุกน้ำแข็งอะ
ยางระเบิดแล้วไปชนเขาทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ส่วนผู้โดยสารทั้งหมดเลยที่นั่งมาสามสิบกว่าคน
ปลอดภัยครับปีนออกมาจากหน้าตรงหน้าต่างที่มันแตกอะ
ประตูฉุกเฉินนั่งอยู่แบบนี้คือไปยังไม่ถึงปลายทางครับ
บางคนเขาเอาที่ทุบกระจกทุบกระจกหนีออกมาครับเพราะอะไร
มันมีกลิ่นของน้ำมัน น้ำมันมันรั่ว ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีประกายไฟมันระเบิดไง เดี๋ยวไฟไหม้ก็ต้องรีบเอาออกมาก่อน อ๋อ
สุดท้ายมีผู้โดยสารจากสามสิบกว่าเนี่ยนะฮะบาดเจ็บไปหก
รวมทั้งคนขับด้วยนะฮะแล้วคนขับรถน้ำแข็งเองก็บาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้โดยสารเล่าแบบนี้ก็นั่งรถทัวร์มาจากกรุงเทพจะมุ่งหน้าศรีสะเกดเนอะช่วงสงกรานต์ด้วย
บางคนเดินทางก่อนนะฮะขณะเกิดเหตุผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับอยู่เพราะมันตีห้า
นะก็หลับมาแหละนะฮะสักพักได้ยินเสียงโอ๊ย รู้สึกตัวคือรถตกข้างทางไปแล้ว
ตัวเองหลับอยู่นะสะดุ้งตื่นขึ้นมารถตกข้างทางทำยังไง
ให้ตกข้างทางทั้งคู่อันนั้นรถน้ำแข็งนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะ
นะครับอะก็ฝากคนขับรถด้วยนะตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบ
เรื่องของยางให้ดีอันนี้ยังไม่สงกรานนะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ